เราไปดูเรื่องราวของการตลอดข่าวขำกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าวันนี้จะพาไปดูบรรดาน้องหมาสี่ขา
ที่เขามีพฤติกรรมเรียนแบบคน

ไปเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าด้วยเรื่องของความสามารถ
ใช่ว่าจะมีแต่คนที่มีได้
น้องหมาเขาก็มีความสามารถเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะบางลีลาท่าทาง
ที่มองแล้วเหมือนเหมือนอะไร

เริ่มต้นที่น้องหมาตัวนี้
กับลีลาชิงช่องที่ไม่เหมือนใคร
และไม่มีใครเหมือนแบบนี้ล่ะครับ
แม่ควงสักขนาดนี้เนี่ย
ท่าชิงช่องหรือท่าอะไรกันแน่ล่ะเนี่ย

เห็นแล้วมันทำให้นึกถึง
ลีลามันของมนุษย์แบบนี้เลย
คุณผู้ชมว่าเหมือนไหมล่ะครับ
ส่วนในเรื่องของการหาการขุด
ต้องยกให้กับเจ้าตัวนี้เขาล่ะครับ

โดยเฉพาะถ้าให้หาแย้เนี่ย
พี่เขาสู้ตายไม่มีถอย
ไปเลยครับเฮ่
ขุดเข้าไปขุดเข้าไปอีกขุดอีก
ขุดจนฝุ่นตลบดินกระจายแบบนี้เนี่ย
ไม่เจอก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับ

ต้องส่งไปช่วยพี่เหล่านี้เขาสักหน่อยล่ะ
แหม ลีลาการขุดเนี่ยมีความใกล้เคียง
ไม่รู้ว่าถ้าเจ้าตูบไปเข้าค่ายจะอยู่หน่วยไหนดี
ปิดท้ายด้วยความสามารถของน้องหมา
ที่เรียกได้ว่ามาแบบระดับโอลิมปิก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แบบนี้ก็ได้ละเนี่ยไหนขอดูอีกทีสิ
โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับ
ลีลาแบบนี้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงนี่เลย
เอาถ้วยรางวัลไปเลยจ้า
แหลมแหลมเลย